คล่องแค่ไหนก็แพ้ถนนบ้านเรา

คนนี้เป็นอดีตแชมป์โลกแข่งรถจักรยานยนต์เร็วที่สุดในโลก
คว้าสถิติกินเนสบุ๊กมาหลายต่อหลายสนาม
หลายต่อหลายเส้นทางทั่วโลก
แต่แพ้ถนนบ้านเราที่ภูเก็ต
มาเข้าโค้งชนจนเกิดอุบัติเหตุนะฮะคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะฮะว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยประสบอุบัติเหตุนะฮะก่อนถึงจุดชมวิวแหลมสิงห์ถนนหาด
กรรมลาหาดสุรินตำบลกรรมลาอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะครับ
นี่ฮะผู้ชายคนนี้นะครับ
ก็คือนายโอเล็กอาฟานาเซนโก
นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
แล้วบาดเจ็บ แขนใกล้ข้อศอกเนี่ยนะฮะ

ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับ คือนาย เอริกเตบูเนี่ยนะฮะขี่รถจักรยานยนต์มาจากพื้นที่อำเภอถลาง

ส่วนนายโอเล็กอาฟานาเซนโกขี่รถจักรยานยนต์มาจากอำเภอกระทู้
มุ่งหน้าไปยังพื้นที่อำเภอถลางก็ คือสวน กันค่ะ สวนกัน
และมาถึงจุดเกิดเหตุนายโอเล็กอาฟานาเซนโก

ข้ามเลนไปชนรถของนายเอบริกเตบูที่ขี่สวนกันมา
คุณผู้ชมตำรวจมาถึงก็ต้องตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดของนักท่องเที่ยวทั้งสองคนฮะ

เขาขี่ปกติไม่มีเมามาไม่ดื่มอะไรมานะครับ

ว่ามีคนขี่คนหนึ่งเป็นอดีตแชมป์โลกแข่งรถจักรยานยนต์ทางเรียบ
เคยทำสถิติขี่รถจักรยานยนต์ที่เร็วที่สุดมาแล้วในโลกนะ
คือนายเอริก ก็คือเอริกเตบูเนี่ยฮะปรากฏเขาก็บอก
ไอก็แพ้ถนนบ้านยูเหมือนกันนะ ถนนบ้านยูเนี่ย มันเข้าโค้งยากนะใช่
โอ้โห ก็คือสรุปว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเมาเมาอะไรเลย
แต่แหมพอพูดอย่างนี้แล้วเราก็รู้สึกแบบเขินอายยังไงก็ไม่รู้เนาะ
เขาอุตส่าห์ไปขี่ทั่วโลกแล้วไม่เป็นอะไรนะมาประสบอุบัติเหตุที่บ้านเรานะฮะ
เขาเป็นชาวฝรั่งเศสที่มาเที่ยวนะฮะ